เรื่องของเมืองลิงเพราะฉะนั้นเขาเลยจัดโต๊ะจีนลิงอย่างยิ่งใหญ่ติดตาม
เลยนะครับในช่วงของคุณชนะอยากเล่า
เอ้าคุณผู้ชมผมพาไปที่บริเวณลานหน้าพระปรางสามยอดอำเภอเมืองจังหวัดลบบุรี
ที่นี่แหละครับสถานที่จัดงานโต๊ะจีนลิงลบบุรีครั้งที่
สามสิบสาม โอ้ยยิ่งใหญ่มาก

คนมาดูลิงกินโต๊ะจีน
แล้วนี่เตรียมไว้แล้วดูดิแต่ละอย่างเนี่ยโอ้โหมีอะไรบ้างอะ
แตงโมสับปะรดส้มเขียวหวานองุ่นกล้วยหอม

จัดมายังไงจัดมาบนรถวิวแชร์
นี่ลิงที่นี่พอรู้ว่ามีการจัดงานนะรอเลยแต่รออย่างเป็นระเบียบนะ
ต้องรอสัญญาณพอได้สัญญาณเท่านั้นนี่

เอาความสนของลิงอะเนาะ
คุณผู้ชมครับเขาบอกว่าเขาเนี่ยนะฮะ
เริ่มจัดงานตรงลานหน้าศาลพระการก่อน
ยาวไปจนถึงลานหน้าพระปรางสามยอด
งานนี้ครับเหล่าบรรดาวานอนน้อยใหญ่
กรูเข้ามากินกันเต็มไปหมด

มีชื่อด้วยนะแต่ละเมนูไม่เหมือนกันนะน้องใบตอ

อย่างแรกต้องเริ่มต้นด้วยอะไรโต๊ะจีน

อันนั้นไงออเดิร์ฟวานอน
จริงมีออเดิฟวานอน
แล้วตามด้วยเมนูอื่นอย่าง

หนุมานลงสง เดี๋ยวนะ
กุมารลงสงฆ์ด้วยเหรอแล้วก็มีแซ่บเวอร์ดนใจ

ข้าวผัดสถานฟ้า
ชื่นใจคุณจ๋อ อันนี้คือของหวานแล้ว

คุณจ๋อเคี้ยวเพลินแล้วแล้วปิดท้ายด้วย
ฮนุมานลืมเมีย
อันนี้เหมือนข้าวลืมผัวไหมคะ
แต่อันนี้โดนใจจริง อันสุดท้าย

บอกเลยนะครับว่าเจ้าลิงเนี่ยชอบมาก
ถามว่าฮนุมานลืมเมียคืออะไร มันคือทุเรียน
มันชอบมากบอกลิงชอบทุเรียน

คือไม่รู้เหมือนกันนะคือด้วยความที่ว่าผม
ก็ จำได้มาตั้งแต่เด็ก อันนี้อะไร
คืออย่างนี้อะไรที่มันกลิ่นฉุนกลิ่นแรง

ก็แปลกดีเหมือนกันคุณผู้ชมจบงานเลี้ยงโต๊ะ

คุณยงยุทธ์กิจวัฒนานุสรหรือเฮียยี่นะครับเป็นประธานลบบุรี
อินกรุ๊ปนายกสมาคมท่องเที่ยวจังหวัดลบบุรี
เขาแจกรถวิวแชร์ให้กับประชาชนที่ต้องการนำไปใช้จำนวนร้อยคัน
งานนี้เฮียแกนะฮะควักเงินส่วนตัวจัดงานนี้ตั้ง
ห้าแสนเอางี้ถ้ามีคนมาร่วมด้วยก็ขออนุโมทนาสาธุถือว่าได้
บุญกันนะเนาะ ทำทานเนาะทำทานให้กับสัตว์ด้วยนะแล้วก็ได้ทำบุญช่วยเหลือคนด้วยก็บริจาควีลแชร์กันไปใครอยากร่วมสมทบทุนจริงๆเขาจัดทุกปี ลองติดต่อเขาไปดูได้นะคะ ใช่